การเสียชีวิตอย่างมีเงื่อนงำของอดีตเจ้าหน้าที่กรมที่ดินจังหวัดพังงา
ยังคงเป็นประเด็นที่สังคมจับตาการทำงานของฝ่ายที่เกี่ยวข้องนะครับว่า
จะสามารถคลี่คลายข้อสงสัยของสังคมได้มากน้อยเพียงใด
ขณะที่ล่าสุดนะครับน้องชายของนายธวัชชัยยังติดใจสาเหตุการเสียชีวิตของพี่ชาย
กับพยานวัตถุที่พบยังมีความขัดแย้งกันโดยเฉพาะในเรื่องของถุงเท้า
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ
วัตถุพยานที่นายชัยนรงค์อนุกูลน้องชายของนายธวัชชัยอนุกูล

นั่นคือถุงเท้า มัจจุราชที่พยายามจะปลิดชีพพี่ชายของเขาไปอย่างไม่มีวันกลับ
แม้จะยอมรับว่าในวันที่ถูกจับตัวมาสอบสวน
เขาไม่ได้สังเกตถุงเท้าที่นายธวัชชัยสวมใส่มา
แต่ก็อดสงสัยไม่ได้เพราะความยาวของวัตถุพยานนี้ไม่มีความชัดเจน
อีกทั้งความยาวของถุงเท้าแม้ผูกต่อกันก็เชื่อว่าไม่สามารถนำมาผูกคอจนเสียชีวิตได้
ได้กล่าวถึงวัตถุพยานชิ้นสำคัญนี้ว่า
เป็นถุงเท้าที่นายธวัชชัยใส่ติดตัวมาตั้งแต่ถูกจับตัว
ที่อำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรี
เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมที่ผ่านมา
ซึ่งเป็นการควบคุมตัวโดยละม่อมไม่มีการทำร้ายร่างกาย
นายธวัชชัยใช้ถุงเท้าผูกคอตัวเอง
กับบานพับประตูห้องคุมขังจนเสียชีวิต
และถุงเท้าคู่นี้มีความยาวประมาณครึ่งแข้ง
แต่ยอมรับว่าภาพที่ปรากฏในสื่อ
ทำให้สังคมเข้าใจคลาดเคลื่อน
นี่คือถุงเท้าตอนที่จับ

ที่สื่อพูดว่าถุงเท้าตะตุ่มทำไมมันยาวขนาดนั้น

จะเห็นถุงเท้าเนี่ยมันเริ่มร่นลงไปข้างล่างแล้ว

จากนั้นเองเนี่ยถุงเท้ามันคือถุงเท้าเดิม
เพียงแต่ว่าภาพความสูงของถุงเท้าจะเริ่มต่ำลงไป
ฉะนั้นเองเนี่ยสื่อหลายคนถามว่า
ถุงเท้ามันไม่ใช่นะถุงเท้ามันมันสั้นแง่ตะตุ่มนะ
ทำไมเวลาเป็นของกลางในคดีมันยาวนะฮะ
ถูกพยานชิ้นนี้ยังเป็นประเด็นที่คาใจ

เพราะการใช้ถุงเท้าคล้องกับบานพับประตู

เพื่อผูกคอตัวเองจนเสียชีวิต
ต้องใช้ความพยายามและใช้เวลานาน
แต่เจ้าหน้าที่กลับไม่มีใครสังเกตเห็น
ทั้งที่ประตูห้องคุมขังสามารถมองเห็นได้จากภายนอก
การที่จะบอกว่า

จะให้มันออกไปทางนั้นก็แล้วแต่เนี่ย
แต่ผมติดใจทั้งถึงเรื่อง
เลือดออกในช่องท้องและตับแตก
นะฮะ มันจะจะเป็นการผูกคอตายยังไงก็ได้
แล้วแต่เนี่ยมันตับแตกไม่ได้ครับ

ญาติคนเดียวของนายธวัชชัยยืนยันว่า
เป็นรอยขีดที่เป็นทางยาวขนาดเล็ก
ซึ่งทำให้ญาติปักใจเชื่อว่า
วัตถุพยานที่พยายามจะปลิดชีพ

อาจจะไม่ใช่ถุงเท้าตามที่มีการระบุมาก่อนหน้านี้หรือไม่ ทีมข่าวไทยรัฐทีวี